หลายคนเดินทางกลับบ้านก็ต้องมีการจองตัวทางออนไลน์ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าก็ไม่มีเวลาไปจองไงที่หมอชิด

โทษนะคะ อันนี้ค่ะรถไปหรือยังอะคะ

คนเดิมครับผมที่ถามเมื่อกี้จากคือ
รถอะเราบุ๊กที่ไว้ถูกป่ะ เราเข้าให้ไปขึ้น

คือยังไงคือเขาให้ไปขึ้นอีกคันเมื่อกี้

เดี๋ยวฟังเข้าใจนะที่
ใช่ค่ะ หนูซื้อในเน็ตหรือซื้อในอะไร ในอินเทอร์เน็ตค่ะ ในอินเทอร์เน็ตอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวพี่ไม่ได้บ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบ แต่ว่าหน้าจอพี่อะมันขึ้นเป็นมอเสริมรถเสริมตามนี้เนาะเอาอย่างนี้หนูไปนั่งที่นั่งสองเอของหนู คือถ้าถ้างั้นจะให้จองเพื่ออะไรคือหนูไม่เข้าใจตรงนี้เฉยๆค่ะ คือถ้ารถไม่พอก็อย่าขาย เอออันนี้อืม จองตั๋ว
ขึ้น ใช่ ไม่มีให้ แต่กลายเป็นรถสุ่ม ไม่มีให้ขึ้น

แพงล่วงหน้าแต่เวลาเดินทางจริงได้นั่งรถเสริม
ผู้หญิงในคลิปเธอจองตัวออนไลน์นะคะกับบริษัทรถทัวร์
เอ้าทำไมได้รถเสริมนะคะบอกว่าให้ไปนั่งรถอีกคัน
เดินไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมรถที่จองกับรถที่ได้มันคนละคัน
โดยก่อนที่จะเป็นคลิปนี้เธอเข้าไปสอบถามพนักงานหลายรอบ
ไม่ใช่รอบเดียวนะคะพนักงานบอกว่า
รถยังไม่มาบ้างแหละให้รอบ้างแหละ
จนกระทั่งเลยเวลาเดินทางตามที่ระบุหน้าตั๋ว
ก็ต้องไปถามย้ำอีกครั้งมันมาหรือยังสรุป
นั่นแหละค่ะตามที่เห็นไปขึ้นคันนั้นเลย

เพราะจ่ายค่าตัวมาแพงเพื่อให้ได้นั่งสบาย
แต่กลับได้รถเสริมที่ที่นั่งมันเล็กนะคะ
พนักงานขอออกตัวว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบ

แต่สุดท้ายมันหาจุดลงตัวไม่ได้

กลับบ้านไปเพราะตอนนั้นไม่ไหวแล้ว

ชาวเน็ตหลายคนมาแชร์ประสบการณ์

แต่เขาไม่ได้โวยวายเพราะอยากกลับบ้านมากกว่า

บริษัทรถทัวร์ต้องรับผิดชอบ
แทนที่จะโยนภาระให้กับพนักงาน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจองตัวออนไลน์มา

หากบริหารจัดการให้ดีปัญหาแบบนี้

ไม่ใช่เอาแต่เงินเข้าไปแล้วไม่มีรถให้เขานั่งมันก็ไม่ถูก
หรือว่าถ้าจะขายตั๋วก็ระบุไปเลยว่าเป็นรถลักษณะรถธรรมดา

เพราะว่าต้นทางมันมาแบบนั้น